ยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
มาค่ะมาค่ะอัปเดตต่อกันเลยนะคะ
สำหรับเดือนที่เหลืออีกเจ็ดเดือนค่ะ

ใครที่เกิดเดือนพฤศจิกายนค่ะ
ศจิกายนได้จักรพรรดินีโอ้โหดีเลิศ
แล้วก็ไพ่ราชินีดาบพระแม่อุมากับพระแม่กาลี
แสดงว่าใครที่มีเจ้านายเป็นผู้หญิงเด่นมาก
จะโดนใช้ใช้ใช้ใช้ใช้ แล้วเขาก็จะได้เห็นฝี
เขาก็จะเห็นฝีมือเรานี่ถูกต้องอุ้ยมองโลกในแง่

พิสูจน์ศักยภาพ ผู้หญิงผิวสองสีผู้หญิงผิวขาว
รูปร่างสันทัศน์นำโชคมาให้

จะได้เลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสขยับขยายในเรื่องหน้าที่การงาน
ต้นเดือนเด่นในเรื่องงานประจำ
กลางเดือนถึงปลายเดือนเหมาะกับการลงทุน

แล้วก็ลงทุนแล้วได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าสุด

เพียงแต่ว่าจะมีการพัฒนาเป็นคู่ต่อไป
เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นในการคบหาดูใจ
อย่าไปแบบว่าตกร่องปองชิ้น
หรือว่าจริงสุกก่อนหาม

เดือนนี้ที่จะเจอเนี่ยเป็นคนที่จะสามารถพัฒนาเป็นคู่ได้
ดีใจด้วยอะชาวพิจิกเนอะ
มีใครแบบเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เดือนธันวา
เดือนธันวาพระนารายแปลงกาย
และพระรามตามหานางศรีดา
แสดงว่าผู้ชายผิวสองสีและผู้ชายขาวเจ้าเนื้อนำโชคที่ดีมาให้ผิวสองสีสันทัศน์ผู้ชายขาวเจ้าเนื้อนำโชคมาให้
ผู้ชายดีกว่าผู้หญิงสำหรับผู้ที่เกิดเดือนธันวา
ถ้ามีโอกาสรับพลังจากแสงอาทิตย์
และควรจะบริจาคเกี่ยวกับน้ำ

แปลว่าเราเนี่ยจะได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่
ม่ ได้เมียใหม่
ไม่ใช่เมียงานแม่งาน
แล้วก็พระรามตามหานางศรีดาแปลว่าอะไร
ไปเที่ยวบ้างรับงานนอกรับงานประจำ
ไปทัวร์นี่ไงพระรามตามหานางศรีดามีไหมไปซื้อปู ไปซื้อดีแบบว่านานเลย
เด่นที่สุดสำหรับผู้ที่เกิดเดือนธันวาคม

เกี่ยวข้องกับทางเดินอาหารช่องท้องกระเพาะอาหารลำไส้

เดือนมกราได้ไพ่พระอินทร์และพระพิคเนธ
เทพเจ้าแห่งความสำเร็จและเทพเจ้าแห่งปัญญา
แสดงว่าเกี่ยวกับครูอาจารย์นักวิชาการนักวิทยาศาสตร์
นักคิดนักเขียนโปรแกรมเมอร์ดีไซเนอร์อัลไซเมอร์

หันมามองหน้าด้วย แล้วปุ๊บ

เพราะฉะนั้นเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องความคิดศิลปิน

ผู้ที่เกิดในเดือนมกราเนี่ยเด่นทุกเรื่อง

เราอยู่กับตัวเองบ้างเราก็จะมีความสุข
ปลีกตัวไปบำเพ็ญเพียร

แต่ว่าไปปิดวาจาหรือว่าไปนั่งสมาธิ

ผานิตารามก็มี ก็ได้ไปได้ทั้งหลายที่วัดหลวงตะบัว

อันนี้ก็สำหรับผู้ที่เกิดเดือนมกราคม

กุมภาราศีกุม

พระรามออกศึกกับพระรามออกศึกสองสอง

แสดงว่ามีเรื่องให้ต้องตัดสินใจแล้ว

แต่ว่าคือเราก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปก่อน

เรื่องงานคือแปลว่าจะต้องมีอุปสรรคในงาน

แล้วจะได้บริวารช่วยเหลือส่งเสริม ดีอะ

ความรักมีศึกเล็ก
แต่ศึกอันนี้ไม่ใช่จากแฟน

อาจจะเป็นเรื่องของคนรอบข้างคนรัก

แต่ว่าอาจจะไม่สบายหรือว่าอาจจะไม่ชอบหน้าเรา

พอเจอเจออิดเจอหินเจอดินเจอทรายปุ๊บ

เอาไปทำสางท่างถาวรวัตถุ
กระเบื้องได้ไหมคะอาจารย์กระเบื้องหลังคา
กระเบื้องปูพื้น เอออยู่ใน
หมายถึงความมั่นคง

นี่ก็เกี่ยวกับอิดหินดินทราย อ๋อ

จะเน้นไปที่เดือนนี้เลยนะคะกุมภาพันธ์

เดือนมีนาคมได้ไพ่พัตตีมุรตินี่

แล้วก็ผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้อนำโชคมาให้

ใครที่ยังโสดใครที่ยังโสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ
จะพบรักกับผู้ชายสูงวัย
และภูมิฐาน อุ้ยตายพระตรี

งานเงินรัก

ครบหมดตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือน
ต้องระวังช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเกี่ยวกับสุขภาพ
กล้ามเนื้อกระดูกข้างขวา
จะทำอะไรก็ต้องแบบระมัดระวังนิดนึง คราวนี้พอระวัง

ระวังทั้งสองซีกด้วย
แต่โอกาสจะเป็นขวาเยอะกว่า

ใช่ปุ๊บซีกอีกซีกเป็นเลยอันนี้

เพราะฉะนั้นเด่นในเรื่องของการเสี่ยงเล็กน้อย

ถูกเช่นซื้อลอตเตอรี่ อย่างนี้เป็นต้นหรือว่า

เล่นซื้อทองคำ

ทำไมอะ โอเคโอเคงั้นเราหยุดตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าตื่นเต้นมากเลย อย่าพึ่งก่อน
ใกล้จะถึงช่วงเวลาอัปเดตเดือนเกิดของตัวเองแล้ว
รอเป็นช่วงหน้าพักโฆษณากันสักครู่ค่ะ